คือเหตุการณ์นี้ทางเพจของตำรวจก็เอาคลิปนี้มาลงเหมือนกัน
แล้วบอกว่าคือตำรวจสายตรวจกำลังตรวจสอบพื้นที่
แล้วไปเจอกลุ่มวัยรุ่นนั่งรวมกลุ่มกันในการกินเหล้า
ก็เลยจะเข้าไปตักเตือนบอกว่าช่วงนี้โควิดระบาด

ปรากฏลงไปพูดยังไม่ทันแบบยังไม่ทันเตือนเลย
พูดไม่กี่คำเองถูกกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้

คลิปนี้ความยาว ห้า นาทีแต่เราตัดบางส่วนให้คุณผู้ชมได้ดูกันครับ
มันจับอะไรมาได้

คลิปนี้ความยาว ห้า นาทีนะฮะเราตัดต้นคลิปมาให้คุณผู้ชมได้ดูนะ
คือรถสายตรวจเพิ่งจะมาจอดเองคุณ
ตำรวจเพิ่งจะลงมาเองนะฮะก็คงยังไม่ทันพูดอะไรด้วย
แต่ว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ซึ่งตั้งวงกินเหล้ากันอยู่นะครับ
ก็คงอยู่อารมณ์ขึ้นล่ะคุณนะฮะ
ก็เข้าไปเหมือนรุมทำร้ายตำรวจ
และที่ได้ยินเสียงปืนก็คือเสียงปืนที่ตำรวจเขายิงเปิดทาง
เพราะว่าตำรวจถูกกลุ่มวัยรุ่นกำลังรุมอยู่นะครับ

กลายเป็นว่าเหตุการณ์นี้ตำรวจต้องหนีวัยรุ่นนะคุณ
แล้วก็ทางสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ

แท็กวัยรุ่นทำร้ายตำรวจ
มะผ้าจังหวัดแม่ห้องศรเย้ยกฎหมายฮะ
รวมตัวกินเหล้าแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจไปเตือนครับ
เรื่องของการรวมตัวกินเหล้าช่วงโควิด
กลับไม่กลัวรุมทำร้ายเจ้าหน้าที่จนได้รับบาดเจ็บ
กลุ่มนี้ไม่ค่อยจะเกรงกลัวกฎหมายครับ

ก็จะให้ทางผู้ใหญ่ในเผ่ามาขอประณีประนอมมาขอเคลียร์
พอเวลามีปัญหาเกิดขึ้นก็ค่อนข้างจะเหิมเกลิม
และพอได้ใจก็ทำตัวเป็นนักเลงใหญ่

และทีนี้ตำรวจในพื้นที่ซึ่งเป็นตำรวจสายตรวจเนี่ยนะฮะ

ซึ่งตำรวจชั้นผู้ใหญ่ก็ต้องลงไปดู
ว่าจะมีวิธีการในการจัดการในพื้นที่นี้อย่างไรนะครับ